พี่วัน จับมือกันหน่อย ไม่เป็นไรไม่ต้องจับแล้วไม่ต้องจับ

ไปไป
กลับไป
โปรดลับกลับไป

น้อยถ้าแล้วต้องกลับไปหม่อ